มาดูต่อเมื่อสักครู่เห็นพี่เพชรดิฉันก็นึกขึ้นได้ว่าตอนนี้แหมเหมือนจะไม่โสดแล้ว
พี่จะไปเห็นอะไรมาพูดมาให้น้องหายช้ำใจ
เป็นที่โปรดปานของพี่ปุ้มไกรสอนมากนะคะ

ถามดิฉันตลอดว่าเชอรี่เป็นยังไงฉันก็เริ่มเอะใจเขาเคยจีบใช่ไหม ไม่ไม่เคยไม่เคยพูดคุยกันเฉยๆเป็นพี่เป็นน้องกัน
คุณคุณพ่อ คุณคุณพ่อของพี่เพชรเนี่ยแล้วก็พี่เพชรเองก็รู้จักกันกับเชอรี่นะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรกันมากมายขนาดนั้น ตอบดารามาก ถาม
แต่ปรากฏว่าฉันเหลือไปเห็นว่าเขามากับสาวนาง

นี่ไงคนนี้แหละตอนแรกเขาไม่ถ่ายภาพคู่นะคะ
ที่ฉันไปบอกตากล้องว่าช่วยถ่ายมาหน่อย
ศรีสะเกดปีล่าสุดนะคุณผู้ชม

เขาเป็นนักร้องลูกทุ่งด้วยค่ะ
เดี๋ยวไปอัปเดตกับพี่เพชรกันเลยค่ะ

ครับครับแม่ผมก็ไม่ได้ปิดอะไรนะครับ

ก็คุยกันประมาณสองปีแล้วครับ
คือความจริงเขาอายุน้อยกว่าผมเก้าปีนะครับ
จริงไหม อายุน้อยผมเก้าปีนะครับ

พอดีครั้งที่แล้วผมบวชล่าสุดบวชที่วัดประวร

เคยพาแคทมาหาแม่ไหมคะบอกแม่

รักใครผมก็อยากแต่งหมดแหละนะฮะแต่ว่าก็ต้องดูเวลาแล้วก็โอกาสด้วยครับ
แต่ว่าตอนนี้เราทั้งสองคนก็ยังไม่พร้อม
ต้องย้อนกลับไปคุณเพชรจะมีข่าวคราวกับสาวเยอะมากมายนะคะ
ตอนนั้นที่จำได้ก็คุณอ้อยนะคะที่แบบอายุมากกว่า
วชนี่ไงคุณเพชรพี่เพชรเขาไปเจอน้องวันศึก

สวนกันนิดเดียวจริง แล้วคือน้องแคทเนี่ยเห็นว่าได้ไปเปิดเวทีของคุณพึ่งพุ่มพวงด้วยที่วัดเอกมัยนั่น
วัดภาษีนั่นเองนะคะ เป็นนักร้องร้องเพลงเพราะเหมือนกันนะคะ สนับสนุนความรักครั้งนี้นะคะขอให้รักกัน ยืนยาวนะคะพี่เพชร อ่าวัดภาษีแถวเอกมัยนะคะ ก็ค่ะว่ากันไปอืมค่ะพัก